คุณผู้ชมครับไปดูอีกเหตุการณ์นะครับคนขับรถคันนี้นะครับขับเร็วเหลือเกินเร็วจนได้เรื่องนะฮะเป็นชายสูงอายุแล้วแล้วรถตัวเองก็ไม่มีประกันด้วยนะครับ
เนี่ย แถออกซ้ายไปนู่นเลยไปชนเขาเลยนะครับแถวปลวกแดงจังหวัด

เนี่ยจังหวะตรงนี้ฮะคันนู้นก็จอดอยู่น่ะ อ้าว
เหมือนกับเขากำลังจะออกมาจากซอยค่ะนะฮะซึ่ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับรถที่ถูกชนเนี่ย
บอกว่าโชคร้ายจริงนะฮะเพราะว่ารถคันที่มาชน
ไม่มีประกันนะฮะไม่มีประกันภัยนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่สูงอายุแล้วด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนเส้นไปปลวกแดงระยองซอยแม่น้ำคูสามนะฮะ
คนก็วิภาควิจารณ์เยอะคันที่ไปชนเขาคุณก็ขับเร็วด้วยนะครับ
ไม่มีประกันภัยด้วยอะไรด้วยนะครับเขาก็เดือดร้อนไปหมดนะฮะ
เจ้าของคลิปเนี่ยคือทางบางคนเขาแนะนำว่า ต่อให้ไม่มีประกัน
ก็ให้บริษัทประกันของรถตัวเองเนี่ยไปฟ้องเรียกเอาจากคู่กรณีเอาเอง
อย่างนั้นมันก็ได้ใช่ไหมฮะแต่เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาก็
ถือว่าเขาก็ยอมให้กันแล้วกันนะฮะเรียกค่าสินใหม่เบื้องต้น
ค่าเสียหายไปสองหมื่นบาทนะครับยอมความให้
เนื่องจากเห็นใจหนึ่งคือฟ้องไปก็ยืดเยื้อเสียเวลา
สองคนที่ขับมาชนก็สูงอายุแล้วนะฮะสูงอายุแล้วก็เลย
ก็ไม่เป็นไรก็ ยอมให้แล้วก็เขายอมจ่ายมาสองหมื่นบาท
ค่ะนี่อืม
โอ้โห อืมคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะ